ชมค่ะต่อกันที่แม่ลูกสุดหรรษาคู่นี้บ้างดีกว่านะคะคุณแพทแล้วก็น้องเรซซิ่งค่ะเมื่อวันก่อนไปเจอในงานใส่ชุดน่ารักเลยนะสีหวานเลยเป็นคู่กันแม่ลูกงี้นะคะแม่น่ารักทีเดียวนะคะก็เลยขออัปเดตนะคะว่าน้องเรซซิ่งนะเข้าโรงเรียนมาได้สักพักแล้วเป็นยังไงบ้างคือน้องเนี่ยจากคนที่เห็นคลิปนะน้องไม่ร้องงอแงเลยสักวันเลยค่ะแม่แพทบอกว่าเออเขาเนี่ยนะน้องเรซซิ่งเนี่ย

ว่าเราจะทำหน้าที่เป็นพ่อกับแม่แค่นี้แหละ
แล้วก็เราสองคนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน

ทุกครั้งเขาโทรหาแพทย์ตลอด
ถ้าไม่ได้มีสถานการณ์อะไรที่ต้องคุย
เราสองคนก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกัน

ไม่เคยถามเขาเรื่องนี้เลยว่าเขามีใหม่หรือยัง

ถ้าแบบมีหรืออะไรก็บอกกล่าวอะไรอย่างนี้
เผื่อวันไหนที่เขารับน้องไปเล่นหรืออะไรอย่างนี้

ถึงจะเลิกกันแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องทะเลาะกัน

มีพ่อเบ้นไปส่งด้วยนะที่โรงเรียน
ลูกร้องก็ได้นะลูกแบบหาแม่นิดนึงก็ดีนะ